สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันนะคะ
ข่าวแรกค่ะเอาใจสาวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างเพชรธกฤษ
ตอนนี้ค่ะหนุ่มเพชรออกมายอมรับแล้วว่าห่างกับแฟนสาวนอกวงการ
คบหาดูใจกันมานานถึงหกปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรไปฟังกันค่ะ
ออกมาเผยนะคะว่าสวมคอนเวิร์ตแยกทางจากหวานใจไปอีกคนแล้ว

เลิกรากับแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปี

งานนี้นะคะเพชรชี้แจงว่าสาเหตุเป็นเพราะเจ้าตัว
ทำในสิ่งที่ฝ่ายหญิงต้องการไม่ได้
อย่างที่แฟนสาวโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว

คู่รักบางคู่คบกันหนึ่งปีสองปีก็แต่งงานกันแล้ว
แต่บางคู่เกินห้าปีอย่างไร้วี่แววจะมาสู่ขอ
ซึ่งตัวเธอจะไม่ขอรอคนที่ไม่พร้อมจะสร้างชีวิตคู่กับเธอ

ซึ่งนักแสดงหนุ่มก็ยอมรับนะคะว่ายังไม่พร้อมสำหรับเรื่องการมีครอบครัว
เนื่องจากมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทั้งงานในวงการบันเทิง

โดยเพชรก็เข้าใจถึงหัวอกลูกผู้หญิงค่ะ
ยอมที่จะปล่อยให้ฝ่ายหญิงมีทางเลือกใหม่
แต่ก็ยังคงเป็นเพื่อนกันได้เสมอนะคะ มันถึงทางแยกแล้วเราต้องแยกคนละเส้นทางกันแล้วถ้าเราอ่านแล้ว
มันมันแปลได้สำหรับเราถือว่าเขาเขาไปดีเราก็โอเคเขามีอนาคตที่ดีต่างคนต่างก็เข้าใจกันว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องคิดแล้วว่า เขารออะไร แล้วเราพร้อมหรือเปล่า ในส่วนนี้คือเรายังไม่พร้อมเพราะว่าหนึ่งคือเราภาระเราต้องดูแลครอบครัวเป็นหลักนะครับ
ก็มีครับก็มีคุยเราก็คุยหลายครั้งแล้ว
แต่ด้วยความที่เราเข้าใจผู้หญิงหัวอกผู้หญิงว่าเขาต้องการอนาคต
เขาต้องการความมั่นคงแต่แต่เราเรายังให้เขาไม่ได้
เราก็เลยต้องยอมที่จะถอยหลังออกมา
ถือว่าเราให้เราเปิดทางให้เขาไปในสิ่งในเจอสิ่งที่ดีดีกว่าเรา
ตอนนี้คือตอนนี้เนี่ย เป้าหมายหลักก็คือทำงานเลี้ยงครอบครัวครับ